เรื่องความดราม่าของความสัมพันธ์ที่หลายคนอยากจะรู้ว่าเอ๊ะตกลงแล้วเป็นยังไงนะคะ
ระหว่างคุณบีน้ำทิพย์กับคุณฟลุ๊กชะลักนั่นเองค่ะ
และอดีตภรรยาคือยังเป็นกระแสร้อนแรงอยู่ที่หลายคนอยากจะรู้นะคุณผู้ชม
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยอดีตภรรยาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในมุมของเธอนะกับสื่อสื่อหนึ่ง
ราม่าเรื่องนี้ก็เลยปะทุขึ้นมาอีกครั้งนี่แหละค่ะ
และที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยนะคุณผู้ชมว่าคุณบีเนี่ยยังไม่มีความเคลื่อนไหวถึงเรื่องนี้
ถามว่ากำลังคิดหาเหตุผลเพื่อที่จะเข้าข้างบีอยู่
แต่ก็คิดไม่ออกเลยว่าเอ๊ะทำไมถึงเอาผู้ชายที่เพิ่งเลิกกับเมียที่คลอดได้สี่เดือน
มันไม่เหมาะไม่ควรผิดที่ผิดเวลามากนะคะสติต้องมาแล้วแหละ
อันนี้เป็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตเนี่ยตามนี้เลยเป๊ะเลยเราอ่านตามที่เขาเขียนเลยนะคุณผู้ชมนะ
แล้วคุณบีเนี่ยก็ตอบกลับด้วยข้อความนี้ค่ะบอกว่า
ข่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงนะคะหนูถูกใส่ร้ายแล้วก็ใส่อีโมติคอนหน้าแบบว่ามีหยดน้ำตามาด้วย
นี่ก็ต้องบอกว่าแทบจะเป็นการเผยในมุมของคุณบีเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ซึ่งจากคำตอบของคุณบีคำตอบนี้ค่ะก็มีแฟนเข้ามาสอบถามกันเยอะเลย
หลายคนก็บอกว่าอยากให้คุณบีออกมาพูดความจริงในฝั่งของตัวเองบ้าง
ถือว่าเป็นการให้คุณบีออกมาปกป้องตัวเอง
รวมไปถึงบางข้อความก็ยังส่งกำลังใจให้คุณบีอีกด้วยนะคะ
คุณบีเนี่ยอยากจะออกมาพูดถึงข่าวที่เกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า
เพราะว่ามันเป็นกระแสอยู่ตอนนี้
ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าคุณบียังไม่คิดที่จะออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวในตอนนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม
ก็รอติดตามในครั้งต่อไปว่าจะมีความเคลื่อนไหวของฝั่งใดบ้างนะคะ
อย่าเพิ่งด่วนสรุปอย่าเพิ่งตัดสินใจตามข่าวอะไรก็ว่ากันไป